เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
มีรถกระบะเนี่ยไปชนคนข้ามถนน
ซึ่งมันก็มืดอย่างที่เห็นนั่นแหละเขามองไม่เห็น

พอไปตรวจสอบในรถกระบะนั่นนะ
คนขับและคนที่นั่งไปด้วยเป็นแม่ชีทั้งหมดเลย

เลยคาดกันว่าคงจะไม่ชินทางแล้วก็มันมืดก็เลยมองไม่เห็นคนเดินข้าม
ถนนนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมาครับจุดเกิดเหตุที่
อยู่ที่บริเวณทางแยกเข้าบ้านบัวตูมถนนเรียบคลองชนรับประทานครับ
ในพื้นที่หมู่หกตำบลด่านเกวียนอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราช
ชสีมานะครับ เส้นทางนี้มุ่งหน้าไปยังอำเภอเฉลิม
แล้วก็มีป้ายทะเบียนรถหลุดตกลงบนถนน
มีนางชะนิดาภาชัยรัฐอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นแม่ชีซึ่งเป็นคนขับกระบะแล้วก็มีคนที่นั่งมาอีกสองคน
คือแม่ชีเหมือนกันก็ยืนอยู่ข้างข้างกันนี่แหละครับตรวจสอบพบว่านายสมชาย
ฉิมนอกอายุสามสิบเจ็ดปีถูกรถกระบะชนบาดเจ็บสาหัสนอนอยู่ข้างทาง
นะฮะอาสากู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดโชคชัยช่วยกันนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลโชคชัย
แม่ชีคนที่ขับรถเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ขับมาจากวัดป่าครับที่อำเภอวังน้ำเขียว
กำลังจะกลับวัดที่วัดบ้านหนองสมอตำบลมะเริงอำเภอเมืองที่นครราชศรีมา
แต่พอถึงจุดเกิดเหตุผู้บาดเจ็บวิ่งตัดหน้ากระชั้นชิดเบรกไม่ทันพุ่งชนจนกระเด็นตกข้างทางไป
ขณะที่เพื่อนคนเจ็บก็บอกว่าตนเองกับคนเจ็บเนี่ยเดินออกมาจากวัดบ้านตูม
กำลังจะข้ามถนนเพื่อกลับบ้าน นะซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ไกลเท่าไหร่
แต่ว่ามองเห็นแสงไฟแล้วนะว่ามีรถขับมาด้วยความเร็ว
ก็บอกคนเจ็บว่าอย่าเพิ่งข้ามหยุดก่อนคาดว่าคนเจ็บนั้นไม่ได้ยินเสียงที่บอกไป
ก็เลยวิ่งข้ามไปถูกรถชนกระเด็นตกข้างทางพอดีนะฮะ
หวิดจะตกลงไปในคลองด้วยครับเอาไปฟังเสียงเพื่อนของคนเจ็บนะฮะ
เดินมาด้วยกัน แล้ว ฝั่งเดียวกันนะ เดินเดินฝั่งมาฝั่งนี้ อ๋อ อ่า ครับเดินมา ฝั่งนู้น เพราะปกติเราจะขามกันตรงนี้เนาะ อ่าที่นี่แต่รถนี่มาถึงช่วงนี้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งถามเด้อวะเออเขาวิ่งผ่านมาแต่ตอนไหน แต่ยินอีกทีนึง

นั้นไปสอบประคำที่โรงพักแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปกับคนขับรถซึ่งก็เป็นแม่ชีนะฮะ